ต่อที่ชุมพรคุณผู้ชมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ
ชุดเฉพาะกิจพญาเสือเขาเข้าไปตรวจจับนะฮะ
ป่าคุ้มครองได้จำนวนมากพระลูกวัดอ้างว่าชาวบ้านเอาไปปล่อยเอาไว้
สงสารก็เลยเลี้ยงเอาไว้นะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ
ต้องจับกลุ่มและดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับสำนักสงฆ์แห่งนี้ชื่อว่าสำนักสงฆ์ถ้ำพระมโนนะฮะ
ตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นะเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบหลังมีการร้องเรียนว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้จับสัตว์ป่าคุ้มครองไปกักขังไว้จำนวนมาก
จากการตรวจสอบนะฮะมีการนำสัตว์ป่าคุ้มครองไปขังไว้ในกรงเหล็กแล้วก็กรงตะข่ายเลี้ยงไว้รอบๆสำนักสงฆ์ครับ
ไม่มีเอกสารการขออนุญาตการครอบครองสัตว์ป่าอย่างถูกต้องจึงตรวจยึดไว้ทั้งหมดมีเก้าชนิดจำนวนยี่สิบห้าตัวได้แก่
นกเงือกกรามช้างสี่ตัวนะนกเงือกหวนแรดสองตัวงูเหลือมลายพรมสี่ตัว นะฮะ
นกแขกเต้าสองตัว พระประเสริฐธรรมปาโลครับเป็นพระลูกวัดรับเป็นผู้ดูแลแล้วก็บอกว่าสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ยนะ
ชาวบ้านเอาไปปล่อยอาตมาก็สงสารวัดก็สงสารก็เลี้ยงเอาไว้แหละ
บางตัวชาวบ้านนะก็หามามอบให้เพื่อเป็นคู่ผสมพันธ์กัน

เนื่องจากว่าไปกินไก่ชาวบ้านเขาก็จับมา
ชาวบ้านจับมาแล้วก็ปล่อยที่สำนักสงฆ์แห่งนี้

เอาไว้เพื่อค้าขายแต่อย่างใดนะครับ
หลังสอบปากคำพระลูกวัดเสร็จ
เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเพราะว่า
สัตว์ป่าคุ้มครองถูกกักขังไว้จำนวนมากครับ
โดยเฉพาะนกเงือกกรามช้างนกเงือกหัวแรกไก่ฟ้าหลังเทาเนี่ย

พร้อมกับนำตัวพระประเสริฐ
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองชุมพรดำเนินคดี
ในข้อหามีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตต่อไปครับ